คุณผู้ชมครับปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายถือเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกนะครับ
โดยเฉพาะในไทยนั้นก็มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากหลากหลายชนิด
ทำให้เป็นเป้าหมายของขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า
สถานการณ์ในประเทศไทยในตอนนี้เป็นอย่างไรและประชาคมโลกมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้

การค้างาช้างและสัตว์ป่าผิดกฎหมายกำลังเป็นปัญหาใหญ่ของไทย
โดยจากสถิติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีที่แล้ว
แม้จะมีคดีเกี่ยวข้องกับการค้าสัตว์ป่าเพียง สี่สิบห้า คดี
แต่มูลค่าของกลางกลับสูงถึงราว หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ล้านบาท
ส่วนประเทศแถบอัฟริกากลาง

ในแต่ละปีมีช้างกว่าหมื่นตัวถูกฆ่าตาย
ทำให้ประชากรช้างในแอฟริกาลดลงอย่างต่อเนื่อง

ปัญหานี้จึงเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ
ที่ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของโลก
รองจากยาเสพติดสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์

ปัจจุบันการลักลอบค้าสัตว์ป่าและงาช้างในเอเชีย
มีความต้องการจากความเชื่อของคนท้องถิ่น
ที่ส่วนใหญ่นำไปเป็นเครื่องประดับหรู
โดยประเทศไทยกลายเป็นตลาดค้างาช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสามประเทศของโลก
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการค้างาช้างผิดกฎหมาย
ทั้งๆที่ช้างถือเป็นสัตว์ใหญ่
ผูกพันกับวัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนาน

เพื่อรณรงค์ให้สังคมไทยตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว

ไทยจะสามารถลดปัญหาการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย

และรณรงค์ลดใช้สินค้าจากสัตว์ป่าผิดกฎหมาย
เพื่อช่วยใจมันเกิดไปจากผู้ปล่อยต้าน
เพราะแรกจากต้านใดมันอยู่
เมื่อคนกำลังการปล่อยสัตว์ปลา
ในปีที่แล้วประชาชนในประเทศ
หันมาสนใจประเด็นการล่าสัตว์ป่าผิดกฎหมายกันมากขึ้น
จากกรณีที่โจทย์จันทร์ไปทั่วอย่างคดีเสือดำ
หรือกรณีที่นายเปรมชัยกรณสูตร
มหาเศรษฐีบริษัทรับเหมาชื่อดังและพวก
ถูกฟ้องในคดีร่วมกันล่าเสือดำ
ในเขตป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
โดยเจ้าหน้าที่ได้บุกจับกลุ่มนายเปรมชัย
พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนและซากเสือดำ
ซึ่งคดีนี้เป็นที่จับตามองของสังคมว่า
ผลการตัดสินจะออกมาในรูปแบบใด

ยังไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ทำความผิดอย่างจริงจัง
โดยสารได้นัดฟังคำพิพากษาคดี
ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้
ณัฐชากิตโมก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน